ค่ะเดี๋ยวเราไปต่อที่สาวคนนี้แล้วกันนะคะนางเอกยุค เก้าสิบ คุณต่ายสายทาน
หลายคนคงจำกันได้นะคะแต่ก่อนหน้านี้เจอเธอเจอวิกฤตชีวิตรักค่ะ
จนต้องออกมาเคลียร์ออกสื่อนะจ๊ะ
ว่าเธอไม่ใช่เมียน้อยนะคะ
รวมถึงไม่เคยรู้มาก่อนว่าอดีตคนรักดีกรีนักร้องเวที
ประกวดร้องเพลงชื่อดังมีครอบครัวแล้ว

ล่าสุดนะคะเจอสาวตายค่ะก็เลยขออัปเดตสถานะหัวใจนะคะ
ว่ามีหนุ่มคนใหม่มาดูแลหัวใจหรือยัง
ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็เผยผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าเออก็เปิดหัวใจเรียบร้อยแล้ว
แต่ก็เหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมกรรมซัดค่ะ
เจอผู้ชายนะคะที่มีครอบครัวแล้วมาหลอกซ้ำเดิมอย่างนี้ตลอดเลย
หลังจากเหตุการณ์นั้นนะคะก็ที่เป็นข่าวล่าสุดนะคะก็ก็ยังมีแบบเปิดใจหรืออะไรเงี้ย
แต่ไปเจอก็ยังเจอแบบเดิมอีก ก็ยังเจอซ้ำๆอีก
จนวันนี้ตายเหนื่อยแล้วตายถือว่าตายโชคดีที่ทุกอย่างมันแป๊บเดียว
คือไม่ต้องเสียเวลาเยอะเราก็ไม่ได้ว่าเขาแบบหรือไม่ดีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ
ก็เขาอาจจะเป็นคนดีของคนอื่นแต่เขาไม่ใช่ของเรา

พอมาเจอติดกันตอนนี้แต่เหนื่อยบอกเลยว่าแบบเหนื่อยแล้วก็แบบอยากลุยงาน

ใช่ค่ะเจอ โลกสองใบจะหนักโอ้สามสี่ใบเลย
หนักกว่าเดิมหนักกว่าเดิมอีกค่ะแบบ
เหมือนหลอกใช้เดี๋ยวอาจจะแบบ มีคดีความหรืออะไรก็ได้